ใครชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวนี่นะและยิ่งช่วงแบบว่าน้ำท่วมแบบนี้
หลายคนก็อยากทานอะไรง่ายเร็วสะดวกแต่อิ่มท้อง
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประสบภัยก็ดีเจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วยเหลือก็ดี
ใครก็ได้นะคะพรุ่งนี้ไปกินฟรีร้านเขาได้เลย
ไปดูหน้าตาของพ่อค้าคนนี้กันหน่อย
นี่ค่ะนายพระสินมูลธรรมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ร้านชื่อว่าชื่นจิตอยู่ในเขตอำเภอท่าเรือ

เขาบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านในอำเภอท่าเรือ
เขาลุ้นอยู่เรื่องสถานการณ์น้ำท่วม
เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ก็สูงขึ้น
ผมขอเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดให้ทางผู้ประสบภัยน้ำท่วม
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เข้ามากินฟรีที่ร้านได้เลย
นี่ไงมีเครื่องหมายตกใจอยู่ประมาณห้าอัน

ซึ่งนายพระสินบอกว่า
สาเหตุที่ทำแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอยากช่วยเหลือผู้ประสบภัยจริง

แล้วก็อยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้าในช่วงน้ำท่วมด้วย
คนไทยด้วยกันเวลาเดือดร้อนก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะ
ไปฟังเสียงพ่อค้าสุดหล่อคนนี้กันหน่อย ช่วงนี้น้ำกำลังท่วมอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านใดประสบภัย

ที่คอยช่วยเหลือนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ มารับประทานอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่นจิตได้เลยนะครับ แต่พอดีว่าพรุ่งนี้ผมหยุดนะครับ ต้องเป็นวันอังคารยังไงก็เชิญแวะเวียนมาได้เลยนะครับสำหรับผู้ประสบภัยกับเจ้าหน้าที่นะครับ น่ารักเนาะ คือแบบให้ทานฟรี ทุกคนเลยมากอะ
ส่วนใครที่บอกว่าอาจจะทานก๋วยเตี๋ยวไม่ถนัด

ฟรีเหมือนกันเมนูอื่นอีกเพียบเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้เขาหยุด

เจ้าของร้านเองเขาก็จับตาสถานการณ์น้ำอยู่เหมือนกันล่ะ
เพราะว่าน้ำก็ถูกระบายจากเขื่อนพระรามหก

เขาบอกว่าถึงน้ำจะท่วมหนักแค่ไหน
แต่น้ำใจไทยไม่เคยหายไป

ไม่รู้ จะได้แวะไปอุดหนุนนะคะ ไม่รู้ได้แวะไปแหม
ก็น่ารักขอให้ขอให้ใครที่ประสบภัยก็ไปรับความช่วยเหลือกันได้